เพราะว่าเกิดขึ้นหลายครั้งแต่คราวนี้มาเกิดขึ้นกับตำรวจหญิง
คือเริ่มเรื่องเนี่ยมีคนไปเอาภาพโปรไฟล์ของผู้กองโรส

แล้วส่งข้อความไปต่อว่าสารวัตรนุ้ย

ไปแจ้งความกันไว้ตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะคะตอนนี้จับได้แล้วค่ะ
แต่ว่าผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำน่าจะโดนแฮ็กเฟซบุ๊ก
พันธุ์ตำรวจโทยิงรักตาภาวงยอดหรือว่าสารวัตรนุ้ย
สารวัตรฝ่ายอำนวยการกองตรวจราชการสี่สำนักงานเจรตำรวจ
ก็เดินทางมาสถานีตำรวจนครบาลบางเขน มาชี้ตัวนางสาวอังคณาดานาคำ
วัยสามสิบหกปีค่ะเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
หลังนำภาพของร้อยตำรวจเอกหญิงทันทวันคดด้วงหรือว่าผู้กองโรส
ไปทำเป็นโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งข้อความไปหมิ่นประมาทสารวัตรนุ้ยให้เสียหาย
ร้อยตำรวจเอกหญิงทันทวันหรือว่าผู้กองโรดเนี่ย
เป็นรองสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามนะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็มีการไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขน
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
พอสอบสวนนางอังคณาที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะคะก็ให้การภาคเศษ
บอกว่าเฟซบุ๊กดังกล่าวเป็นของเธอจริง
แต่เธอไม่ได้เป็นคนส่งข้อความไปต่อว่าสารวัตรนุ้ย
แล้วก็บอกด้วยว่าเฟซบุ๊กเธอถูกแฮ็กข้อมูลและรหัสผ่านไปใช้
โดยคิดว่าเพื่อนน่าจะเป็นคนทำ
ด้านพันธุ์ตำรวจตรีสารวุฒิบุตรดีสารวัตรสอบสวนสนบางเขนบอกเลยนะคะว่า
คดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาเอาไว้
แล้วก็ส่งสำนวนให้พนักงานอายการฝ่ายคดีอาญาห้าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
โดยวันพรุ่งนี้ค่ะจะส่งตัวนางสาวอังคณาไปฝากค้างที่สารอาญา
และจากนี้อายการจะรอสำนวนการสอบสวนบางส่วนจากตำรวจ
ก็คาดว่าน่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องคดีได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ